คุณผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ในพื้นที่แถวถนนแจ้งวัฒนะในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งก็ก่อเหตุ
ยิงคนในครอบครัวของอดีตภรรยาเพิ่งเลิกกันได้ไม่กี่เดือนเนี่ย
เสียชีวิตไปสี่ศพแล้วก็ไปยิงตัวเองตายด้วย
รวมเป็นห้าศพด้วยกัน นี่คือภาพที่เกิดเหตุเมื่อคืนนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต สองในห้าเนี่ยนะห้านี่รวมผู้ก่อเหตุด้วย
เป็นเด็กนะฮะเป็นเด็กนะครับ เดี๋ยวจะไล่เหตุการณ์ให้
วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วย
ผังความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
สมชายนะครับเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
เขาคบหาอยู่กินกับอดีตภรรยาก็คือชมพู่ ได้หกปี
แล้วก็เพิ่งเลิกกันได้สองเดือนนะจดทะเบียนสมรสด้วยนะครับ
แต่ผังความสัมพันธ์ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อย
เพราะว่าโบ้เนี่ยเขาเคยมีภรรยาชื่อหมวยนะฮะ
หมวยเนี่ยเป็นหลานของ ในก้าวนะครับก้าวนี่เป็นน้องชายของแม่
ของหมวยนะครับก่อนหน้านี้ชมพู่เนี่ยเคยเป็นเมียของก้าว เท่า
กับว่ามีศักดิ์เป็นน้าสะพ้ายของหมวย พอจะเข้าใจใช่ไหมฮะ แล้ว
เขาก็ เลิกลากันไปนะครับแล้วหมวยเนี่ยไปได้กับโบ้ฮะ ชมพู่
ไปได้กับโบ้ฮะ ซึ่งโบ้เนี่ย เลิกกับหมวยไปในตอนนั้นเนี่ยความ
สัมพันธ์มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไล่ให้อีกทีนึงเอาเป็นว่าใน
โบ้เนี่ยนะครับหลังจากเลิกกับชมพู่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็แค้น
นะฮะแค้นหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเคยขู่อาฆาตเอาไว้สุดท้ายเมื่อ
คืนนี้นะครับไปยิงลูกสองคนของชมพู่นะครับไปยิงแม่ของ
ชมพู่ซึ่งก็คืออดีตแม่ยายของในโบ้ไปยิงป้าของชมพู่นะฮะนี่นะฮะป้า
ของชมพู่ก็คือ อดีตป้าของ เมียตัวเองอดีตเมียตัวเองเนี่ย
ครับแล้วก็ไปยิงตัวตายตามนะฮะรวมเป็นทั้งหมดเนี่ยห้าศพด้วย
กัน ทั้งห้าศพเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ตอนนี้ชมพู่บอกโอ้โห
มันระทมทุกข์เหลือเกินเพราะนั่นคือลูกของเธอสองคนนะฮะที่
ไม่ได้เกิดกับในโบ้นะฮะแล้วก็แม่ของเธอและป้าของเธอนะครับ
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับชมพู่นะฮะอดีตภรรยาของในโบ้
คนก่อเหตุนะครับ ไปติดต่อรับศพลูกชายทั้งสองคนนะครับ
จากนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลอายุเจ็ดขวบแล้วก็เก้าขวบ คือทาง
ชมพู่ก็ไปขอความช่วยเหลือจากทางคุณปวีนานะครับมูลนิ
ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี เพราะเธอบอกเธอก็ไม่มีเงิน
ทองในการที่จะมาจัดการงานศพของแม่ป้าแล้วก็ลูกชายสอง
คน ดูตรงนี้หน่อยนะครับ
เขานะ
ค่ะ

ตารับ
สามารถ
แล้วนี่ก็เป็นนาทีที่ทางด้านของชมพู่เนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นแม่ของเด็กชายสองคนที่เสียชีวิตนะคะ
อายุเก้าขวบกับเจ็ดขวบกอดศพลูกชายทั้งสองคนค่ะ
ที่โรงพยาบาลภูมิพลร้องไห้จะขาดใจ แล้วก็เข้าไปอุ้มร่างอันไร้วิญญาณของลูกชายคนเล็กในขึ้นรถด้วยนะคะ
จะเอาไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเกาะสุวรรณารามที่เขตสายไหมค่ะท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
โดยทางด้านของนางสาวชมพู่เนี่ยก็ยอมรับว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายคนโตจริงๆโทรมาหาเธอด้วยนะคะมาขอความช่วยเหลือ
แต่เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ยินเสียงพูดของลูกชายได้ยินแต่เสียงทีวีที่เปิดอยู่
จนมารู้จากคนในตลาดว่าแม่ของเธอเนี่ยถูกยิงแล้วเธอตัดสินใจโทรไปหาป้าก็คือพี่สาวของแม่
ปรากฏว่าป้าก็ไม่รับสายอีก รู้สึกว่าลางสังหรณ์ไม่ดีแล้วเพราะป้าเองไม่เคยที่จะไม่รับโทรศัพท์เลย
จนกระทั่งมารู้ว่าทั้งหมดถูกยิงไปแล้วค่ะ
มันเริ่มต้นขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ใช่ค่ะ

นี่คือในโบ้นะครับคนก่อเหตุนะครับ
ซึ่งก็ไปยิงตัวตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากก่อเหตุนะครับ
นาฬิกาห้าสิบหกนาทีเมื่อวานนี้นี่นะครับในโบ้หรือว่าสมชายแก้วโกมลอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะสวมเสื้อวินหมายเลขสี่สิบสี่นี่เบอร์สี่สิบสี่นะครับ
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวซอยแจ้งวัฒนะหกนะฮะในเขตหลักสี่กรุงเทพ
แล้วในโบ้นี้ฮะเดินเข้ามาในคอนโดตรงนี้นะครับถือถุงผ้าเดินเข้ามา
แล้วบอกกับรอปภดูแลประตูข้างหน้าบอกจะมาเอาถังแก๊ส
รอปภเขาก็เปิดประตูให้เข้าไป ตรงนี้นะครับเพราะว่าที่พักของลูกของอดีตภรรยาเนี่ย
เขาอยู่ชั้นเก้า นี่ในโบ้ก็เดินขึ้นไปนะฮะ เข้าไปจนถึงนู่นฮะชั้นเก้าแล้วก็เดินไปที่ห้องที่เกิดเหตุ ค่ะ
ไปยิงลูกติดของชมพู่อดีตภรรยา นะครับ แล้วก็ ป้าของชมพู่นะฮะ ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ
ใช้เวลาก่อเหตุตรงนี้เนี่ยสองนาที เข้าไปในห้องสองนาทีนะครับ ยิงเด็กไปสองคน
แล้วก็ป้าของอดีตเมียอีกหนึ่งคน จากนั้นก็เดินออกมานะครับ นี่
นี่แล้วก็ มียืดแขนอะไรอย่างนี้ด้วย

เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก่อนจะออกจากคอนโดไป
เดินออกจากคอนโดไปนะฮะแล้วไปยิงตัวตาย
ซึ่งวงจรปิดหน้าคอนโดเนี่ย ตรงนี้จะบันทึกเสียงปืนเอาไว้ได้นะครับ
นี่เห็นไหมฮะ คือคนก็เอ๊ะตกใจ เสียงปืนค่ะ
นี่ปืนนี่เสียงอะไรปืนนี่เห็นไหมฮะเขาก็หันไปดูกัน
หลังจากนั้นชาวบ้านในพื้นที่ก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ตำรวจก็มานะครับพบว่าในโบ้ใช้ปืนจุดสามแปด
ยิงที่ศีรษะตัวเองเสียชีวิตคาที่

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบ
ห้องด้านบนที่ในโบ้เนี่ยเข้าไป

อ่าที่บอกรอปภว่าเอาผมจะมาเอาถังแก๊ส

พอขึ้นไปถึงก็เป็นภาพสะเทือนใจนะครับ
เพราะว่านี่ในโบ้นะฮะตรงสาราหน้าคอนโดนะครับ
ยิงศีรษะตัวเองเสียชีวิตนะครับ

ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าหน้าผากทะลุท้ายทอยเสียชีวิต
นี่คือลูกติดของชมพู่อดีตภรรยาของในโบ้
อีกคนนึงก็เป็นพี่ชายของเด็กวัยเจ็ดขวบนะฮะอายุเก้าขวบเด็กชายเหมือนกันนะครับถูกยิงเข้าศีรษะเหมือนกัน แต่น้องคนเก้าขวบเนี่ยหายใจรวย
เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

เจอร่างของนางสาวทวีสินมาอายุหกสิบปี
นี่คือป้าของชมพู่อดีตภรรยาในโบ้
ถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะเหมือนกัน

ในห้องสามศพด้านล่างคอนโดคือคนก่อเหตุคือในโบ้

ทีแรกข่าวเมื่อคืนก็คิดว่าเออยังมีแค่นี้
ศพในคอนโดที่เกิดเหตุตรงนี้

ยิงสามศพแล้วยิงตัวตายที่คอนโดแห่งนี้เนี่ย
นี่จะเห็นนะฮะสิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเวลามันอาจจะไม่ตรงกันนะ

ในโบ้เนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปยิงอดีตแม่ยายตัวเองนะฮะ
คือแม่ของชมพู่นะครับ
นางโสภาจันโสดาอายุห้าสิบหกปีนะครับ
ซึ่งขายลอตเตอรี่อยู่ที่ตลาดนะฮะ
ในซอยแจ้งวัฒนะหกห่างจากคอนโดหนึ่งกิโลเมตร
นางโสภานี่ถูกยิงคาแผงลอตเตอรี่นะครับ
กระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา

มันจะอยู่หลังจากเวลาที่คอนโด
แต่ความจริงแล้วเนี่ยเกิดเหตุก่อนที่จะไปคอนโดนะครับ
นี่เห็นไหมฮะเวลาในกล้องวงจรปิดบอก สิบเก้านาฬิกาแปดนาที
เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าเกิดก่อนนะฮะเวลามันไม่ตรงนะฮะ
ที่คอนโดเนี่ยสิบเก้านาฬิกาสองนาทีนะครับ
นี่คนได้ยินเสียงปืนแล้วในโบ้นู่นเดินไปนู่นเห็นไหมฮะ
ปั้ง อืม อ่าแล้วก็ ขี่จักรยานยนต์ไปที่คอนโดไง ค่ะ
ในโบ้เนี่ยเดินเข้ามาในตลาดเหมือนกับเป็นคนมาซื้อของนั่นแหละนะฮะ
แล้วไปหยุดที่แผงขายลอตเตอรี่ของอดีตแม่ยายของนางโสภา
แล้วก็ยิงเลยนะฮะคนในตลาดก็ตกอกตกใจ
โบ้ก็วิ่งไปขี่รถจักรยานยนต์ออกจากตลาดไป
แล้วก็บุกไปที่คอนโดของอดีตภรรยา
นี่ตอนขี่ออกไปนะฮะจากตลาดนะครับ
พอไปถึงคอนโดก็อย่างที่บอกนะฮะ
เดินขึ้นตึกรอปภเขาก็เอ๊ะมาทำไมบอกมาเอาถังแก๊ส
แล้วก็ขึ้นไปยิงสามศพในห้องก่อนจะลงไปยิงตัวตายที่สาราหน้าคอนโดนะครับ
เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนี่คือความสัมพันธ์ของบุคคลต่าง
ในครอบครัวของคุณชมพู่นะฮะ
แล้วก็ตัวในโบ้นะครับ
เราได้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้นะครับชมพู่นะฮะ
วัยสามสิบเก้าปีนะครับ
เธอเคยมีลูกกับสามีคนแรกมาสามคนนะครับ
พอเลิกราไปเนี่ยเธอก็มาคบหาอยู่กับในก้าวนะครับ
เป็นหัวหน้าวินจอยอของในโบ้นะฮะมีลูกด้วยกันสองคน
ก็คือน้องที่เสียชีวิตทั้งสองคนเก้าขวบกับเจ็ดขวบนะครับ
ในก้าวเองก็เป็นน้าชายของหมวยที่เป็นเมียคนแรกของโบ้นะฮะ
เท่ากับว่าตอนนั้นเนี่ยชมพู่เนี่ยมีศักดิ์เป็นน้าสะพ้ายของหมวยแล้วก็โบ้ด้วยนะ
โบ้จะเป็นเขยของครอบครัวนะครับโบ้เองกับหมวยเนี่ยตอนหลังเนี่ย
ตอนนั้นโบ้เนี่ยกับหมวยเนี่ยอยู่กินจดทะเบียนด้วยกันนะครับ
มีลูกกันสองคนนะครับอยู่กินกันมายี่สิบสี่ปีนะฮะ
ชมพู่พอเข้ามาเป็นภรรยาของก้าวก็มีศักดิ์เป็นน้าสะพ้ายของโบ้กับหมวยนะครับ
ทีนี้เมื่อหกปีก่อนเนี่ยพอย้อนไปก่อนหน้านี้นะฮะหกปีก่อนนะครับ
เก้าเนี่ยนะฮะ สามีของชมพู่เนี่ยเขาโดนคดีต้องโทษติดคุกนะครับ
ระหว่างนี้นี่แหละมันทำให้ชมพู่กับโบ้เนี่ยเขาแอบมีสัมพันธ์กัน
ถ้าจะพูดไปก็คือ หลานเขยของบ้านกับ กับน้าสะพ้ายอะนะฮะ
แต่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นเครือญาติแท้หรอกต่างฝ่ายต่างเป็นเขยกับเป็นสะพ้ายนะครับ
มีสัมพันธ์กัน โบ้เลยขอหย่ากับหมวยแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสกับชมพู่
จนกระทั่งผ่านมานี่คบกันหกปีนะฮะจนกระทั่งเมื่อสองเดือนก่อนนะครับก่อนจะเกิดเหตุ
ชมพู่กับโบ้เนี่ยทะเลาะกัน ก็มีการขอหย่ากันนะฮะแล้วก็ไปหย่ากัน
พอเลิกกันชมพู่ก็ไปอยู่กับลูกสาวที่เกิดกับสามีคนแรกแถวเอกมัยนะฮะ
ให้ลูกสองคนที่เกิดกับก้าวอยู่กับแม่ของตัวเองแล้วก็ป้าในคอนโดที่เกิดเหตุแถวแจ้งวัฒนะนะครับ
ช่วงที่เลิกกันเนี่ยโบ้ก็หย่าไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังพยายามติดตามติดต่อ
ง้อขอคืนดีชมพู่ตลอด จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุสองวัน
ชมพู่เปลี่ยนเบอร์มือถือบล็อกโบ้หมดทุกทาง ค่ะ
เพราะว่าไม่อยากติดต่อไม่อยากคืนดีโบ้ติดต่อไม่ได้
คาดว่านี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้โบ้เนี่ยโกรธแค้น
แล้วเขารู้เนี่ยว่าอดีตแม่ยายเขาอยู่ที่ไหน
ลูกติดของชมพู่อดีตภรรยาของเขาอยู่ที่ไหน
เขาก็เลยไปก่อเหตุยิงครอบครัวของชมพู่อดีตภรรยาเสียชีวิตไปสี่ศพ
แล้วไปยิงตัวตาย รวมเป็นห้าศพ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ใช่ค่ะตำรวจของสนทุ่งสองห้องนะคะก็พร้อมกับนางสาวหมวย
หมวยเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่พี่อุ๋ยบอกว่าเขาเป็นภรรยาเก่าของนายโบ้นะคะ
คือหมวยกับลูกสาวเนี่ยไปที่หอพักของโบ้คนก่อเหตุนี่แหละซึ่งตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะ
บอกกับสื่อสื่อมวลชนว่าคือตอนเช้าเนี่ยเหมือนชมพู่เนี่ยแอบมางัดห้องนะ
มางัดห้องของโบ้ไม่รู้ว่ามีของมีอะไรหายไปหรือเปล่าคือพยายามจะมารื้อค้น
แล้วก็เลยพาตำรวจขึ้นไปตรวจสอบห้องด้านบนหน่อยว่ามันมีอะไรไหมที่หายไป
ไทยรัฐทีวีของเราเองนะคะคุณผู้ชมคะก็ได้กล้องวงจรปิดหน้าหอพักด้วยนะ
ตอนที่ลูกสาวของในโบ้เนี่ยพบเจอเจอกับนางสาวชมพู่จังหวะเหมาะเหม็งเลย

เนี่ยค่ะยืนเถียงกันอยู่แบบนี้นะคะตรงบริเวณหน้าหอพักกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้ทีนี้
คุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะคุยกับลูกสาวนะคะของในโบ้
ซึ่งลูกสาวคนนี้เกิดกับหมวยนะคะเป็นภรรยาคนแรกของโบ้
คือลูกสาวเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าเธอไม่รู้หรอกนะ
ว่าทำไมชมพู่ต้องขึ้นไปงัดห้องพ่อเธอ
ลักษณะชมพู่เนี่ยเหมือนพยายามเบะปากใส่เธอแล้วก็ยัง
ด้วยว่าค่าห้องเนี่ยกูจ่ายนะก่อนจะเดินหันหลังแล้วออกไป
ไม่มีสีหน้าสลดทั้งที่จริงแล้วก็เพิ่งจะสูญเสียลูกไป
ลูกเพิ่งจะตายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เธอบอกว่าเธอไม่ได้เข้าข้างพ่ออะไรเลยนะ
เพราะพ่อเนี่ยก็ผิดที่ไปก่อเหตุยิงคนตั้งหลายคนถึงสี่ศพ
เธอก็เชื่อว่าชนวนเหตุคงมาจากที่พ่อเนี่ยเครียด
แล้วก็รู้ว่าถูกชมพู่เนี่ยหลอกหลอกทั้งเงินแล้วก็หลอกให้รัก
นี่ลูกสาวของโบ้บอกนะคะแล้วก่อนที่พ่อจะก่อเหตุเนี่ย
แม่ของชมพู่ก็ยังมาบอกกับพ่อของเธอก็คือโบ้อีกว่า

ก็เลยอาจจะเป็นคำพูดนี้หรือเปล่าที่ทำให้พ่อเธอเกิดความคับแค้นใจ
จนกระทั่งนำมาซึ่งการก่อเหตุ
รับนะสิ่งที่เกิดขึ้นเธอเสียใจ
เพราะเธอก็รู้สึกว่าเด็กสองคนนั้นที่ตายไปก็เป็นหลานแท้ของเธอนะ
เมื่อเช้าถามเขาไหมว่าเขาจะมาเอาอะไร
คือเขาเหมือนหนูถามหนูพูดแบบด้วยความหยาบเลยว่า

แล้วมันก็เลยพูดคำว่าแบบก็กูเป็นคนจ่ายอะไรอย่างนี้
แล้วทุกคนที่วินเขาก็มาพูดว่ามันไม่เคยจ่ายอะไรเลย
มันสร้างแต่หนี้สินอะไรอย่างนี้พ่อเป็นคนซื้อทุกอย่าง

อืมเห็นบอกว่าพ่อเคยบ่นให้ฟังว่ากับภรรยาคนนี้
มักจะมีเรื่องเงินที่เข้ามาเป็นปัญหา
ใช่ค่ะคือไม่ว่าจะผัวคนไหนก็คือมีแต่เรื่องเงิน
ใช่คือเหมือนอารมณ์แบบว่าเงินหมดกูไปกูไปแค่นั้นเอง
คำพูดคำจาเขามันเหมือนคนที่ไม่สลดอะ
คือหนูรู้ว่าเขาลูกเขาเสีย
แล้วก็คือประเด็นเหมือนลูกเขาเสียเขาควรอยู่กับลูก
ไม่ใช่มาห่วงที่จะเอาของหรือทรัพย์สมบัติพี่เข้าใจไหม
นี่ก็คือทางด้านลูกสาวของโบ้นะคะที่เกิดขึ้นกับอดีตภรรยาคนแรก
หมวยค่ะซึ่งเป็นเมียคนแรกของโบ้
บอกว่าอยู่กินกับโบ้มา ยี่สิบสี่ ปีเลยนะ
ที่ผ่านมาโบ้เป็นคนขยันหาเลี้ยงครอบครัว

จนในก้าวเนี่ยนะติดคุกไปสิบวัน
ชมพู่เองเนี่ยเห็นเล่นหูเล่นตากับโบ้เนี่ยอดีตสามี
ก่อนที่สุดท้ายอดีต สามีจะมาขอเธอ ส่วนตัว หรือเรื่อง อะไรเลย

พอเขาไม่ได้กับน้องน้องของแม่เนี่ย
ใช่พอผัวเขาติดคุกไปได้สิบกว่าวัน
เขาก็ชำเรืองมองอะไรอย่างนี้

ก็ไปหย่าเลย

ใจไหมที่แบบพี่โบ้เขามาแบบก่อเหตุอะไรขนาดนี้

เพราะว่าเขารักลูกรักหลานเขามาก
ก็ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้นะ
ท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ทางฝั่ง ภรรยาแล้วก็ลูกของโบ้

หมวยนี่แม่อายุเยอะกว่าชมพู่นั่นแหละ
แต่ความจริงแล้วตามศักดิ์ก็เป็นหลานของชมพู่

ก่อนที่น้าของหมวยจะติดคุก

อันนี้ตามที่คุณหมวยเขากล่าวอ้างนะ
บอกชมพู่กับโบ้เนี่ยสามีของเธอก็เลย กลายเป็นว่ากึกกักกึกกักกันเธอก็ เลยเอา เอาก็เอาหย่าให้เลยแล้วกันเอาอยากไปอยู่กันก็ไปอยู่กัน เขาก็อยู่กันไปหกปี ก่อนจะเลิกกันเมื่อสองเดือนก่อน เมื่อสักครู่นี้ลูกสาว แล้วก็หมวยอดีตภรรยา แอบมีสัมพันธ์อืม ค่ะ ค่ะ
ชมพู่บอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่โบ้จะมาอยู่กินกับเธอเนี่ย โบ้เคยติดคุกคดียาเสพติดหลายครั้ง ทั้งเสพทั้งค้า แต่พอมาคบหาอยู่กินกับเธอโบ้เลิกทุกอย่าง แถมบอกด้วยว่ามีทุกวันนี้ได้เนี่ยเพราะเธอ ช่วงที่คบกัอืม นหกปี โบ้มีพฤติกรรม ชอบใช้ความรุนแรงอารมณ์ร้อนชอบทำร้ายร่างกายชอบเอาปืนเนี่ยมาจ่อ
ขู่เธอประจำจนสุดท้ายเธอไม่ไหวตัดสินใจขอหย่าขอเลิกแต่โบ้ก็ยังมาตามง้อหวังขอคืนดีบอกเดี๋ยวถ้าเกิดคืนดีจะซื้อคอนโดให้จะโอนเงินสดให้จะโอนเข้าบัญชีให้หมดเลยมีเท่าไหร่ให้หมดเลยแต่สุดท้ายโบ้ไม่เคยทำเธอก็ไม่ได้คืนดีด้วยพอถามว่าเลิกกันเพราะปัญหาชู้สาวอะไรหรือเปล่าชมพู่ไม่ตอบ
เชื่อว่าจะไม่มีเหตุรุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ประเด็นที่เธอไปงัดห้องของโบ้เมื่อเช้า
ชมพู่บอกว่าก็ห้องนั้นเนี่ยเธอกับโบ้เนี่ยซื้อเอาไว้ด้วยกันตอนที่จดทะเบียนสมรสยังอยู่ด้วยกัน
แล้วโบ้เนี่ยไปเปลี่ยนกุญแจห้องตอนที่เลิกกันเมื่อสองเดือนก่อน ทำให้เธอเข้าห้องไม่ได้
เธอต้องไปเอากุญแจรถจักรยานยนต์ แล้วจะให้เธอทำยังไงเธอก็เลยต้องงัดเข้าไป
สุดท้ายนะฮะ เธอก็เอาแชทที่โบ้เนี่ยส่งมาให้เธอเนี่ยให้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราดู
นี่ชมพู่บอกกับคุณวิมลวันบอกนี่โบ้เนี่ยเขาส่งข้อความมาง้อเธอทุกคืน
ธรรมนองว่าอยากให้กลับมาเหมือนเดิม ขอโทษผิดไปแล้วขอโอกาส
เดี๋ยววันเกิดเนี่ยอยากจะมอบห้องเนี่ยห้องที่แบบเธอไปงัดอะไรเนี่ยที่เขาเปลี่ยนกุญแจเนี่ย
อยากจะมอบให้เป็นของขวัญ แล้วก็ยังบอกในธรรมนองว่าเครียด จะทรมานกันไปถึงไหน
ชมพู่ก็ตอบกลับไปบอกเธอเองก็เครียดเหมือนกัน เหนื่อยจนไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรุนแรงเกินไปมาทำร้ายมายิงคนในครอบครัวของเธอเนี่ยเสียชีวิตถึงสี่
ทั้งแม่ทั้งลูกทั้งป้าเธอเธอคงอโหสิกรรมให้โบ้ไม่ได้
ไม่เคยไปยุ่งของเขาเงินในบัญชีเขาหนูเชื่อว่า ตอนนี้ก็เขาก็น่าจะโอนให้ ทางลูก ทางลูกเขาหมดหนูไม่ได้เอาเงินมาจากเขาเลย
เขาบอกว่าถ้าหนูไม่กลับมาเขาก็ตลอดเวลาที่เขาเจ็บ

เขาก็จะทำให้หนูเจ็บมากกว่าที่เขาเจ็บที่เขาทรมานมากกว่าร้อยเท่า แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาลงกับคนที่เรา
หนูไม่คิดว่าเขาจะทำมากกว่าพี่ ใช่เพราะว่าแค่วันเดียวหลังจากที่หนูบล็อกเฟซเขา ขณะเดียวกันวันนี้ก็จะเห็นว่าทาง
มูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กสตรีนะฮะ โดยคุณปวีนาหงสกุลเนี่ยก็มาช่วยเหลือทางชมพู่เนี่ยนะครับ ชมพู่เองไปร้องขอความช่วยเหลือนะฮะบอกว่าเธอไม่มีเงินใน ค่ะ
จัดงานศพให้กับลูกทั้งสองคน แล้วก็แม่แล้วก็ป้าของเธอเลย ทางคุณปวีนาก็ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องพิธี
ของทั้งสี่ศพนะครับที่วัดเกาะสุวรรณารามเขตสายไหม

เธอบอกเธอเนี่ยเพิ่งโอนค่าเทอม
จ่ายค่าเทอมให้กับลูกทั้งสองคน
ที่เสียชีวิตนี่แหละยังไม่ทันได้เรียนเลย

คุณจิรายุทธ์บุญชูนี่ลงพื้นที่ไปตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะไปตลาดตรงจุดที่ในโบ้ไปยิงแม่ยาย
แล้วเมื่อกี้จริงเรามีกล้องวงจรปิดเปิดให้ดูแล้ว

คือเวลาในกล้องมันอาจจะไม่ตรงกับที่ก่อเหตุนะคะ

คืออดีตแม่ยายเนี่ยขายลอตเตอรี่นะคะ
จะเห็นว่าตอนหกโมงเช้าในอดีตแม่ยายของนายโบ้นั่งขายลอตเตอรี่อยู่เลย
ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะปากซอยแจ้งวัฒนะหกนะคะ
ก็ใกล้ๆกับตลาดที่ถูกยิงเสียชีวิตนั่นแหละ
ในโบ้เนี่ยใส่เสื้อสีขาวเดินเข้ามานะเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องลองดูภาพ
เดินเข้ามาคุยสั้นนะคะกับแม่ยายคุยไม่ถึงสองนาทีเท่านั้นเอง
ทีนี้พอไปสอบถามพยานที่อยู่แวดล้อมใกล้เคียง
ถามว่าในโบ้เนี่ยคือมาตามหาชมพู่อดีตภรรยา
ทีนี้เหมือนกับว่ามีปากเสียงกับแม่ยายนั่นแหละ
แล้วก็เห็นในโบ้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
หลังจากนั้นพอโบ้ออกไปโบ้กลับมาแล้วมายิงแม่ยายกลางตลาดเลยตอนเย็นค่ะ
เมื่อสักครู่คือเป็นช่วงเช้าเดินมาคุยกับแม่ยาย
แต่ตอนเย็นกลับมาอีกรอบนึงคราวนี้มายิงเลย
คนเห็นเหตุการณ์นางสาวแอลนะคะนามสมมุติบอกว่า
อันนี้เสียงปืนคุณผู้ชมได้ดูไปแล้วนะคลิปนี้

ก่อนเกิดเหตุนะคะในโบ้ลักษณะทำทีมาซื้อของ
แล้วก็เดินไปหยุดตรงหน้าร้านของนางโสภาคือแม่ยาย
ชักปืนออกมาเห็นยิงใส่แม่ยายทันทีหนึ่งนัดแล้วขี่รถหนีออกไปเลย
คนตายเนี่ยแล้วก็ในโบ้เนี่ยเขาบอกว่าคนในตลาดรู้กันดี
ว่าเป็นลูกเขยเป็นแม่ยายกันใครเขาก็รู้จัก
แล้วช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุอย่างที่บอกว่า
นางโสภาคนตายเนี่ยก็จะไปขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้น
เห็นแล้วแหละว่าตอนแรกมีปากเสียงกันตั้งแต่ช่วงเช้า
ก็ไม่คิดจริงๆว่าในโบ้จะมาก่อเหตุยิงในตอนเย็นค่ะ

มีปากมีเสียงกันเลยอะเสียงดังเลยใช่

เรื่องครอบครัวเขานี่แหละภายในครอบครัว
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดตอนไปยิงแม่ยายนะคะ
ทีนี้แล้วบริเวณศาลาหน้าคอนโดล่ะศาลาหน้าคอนโดตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมคอนโดที่โบ้ไปก่อเหตุยิง ทั้งสามคนซึ่งเป็นลูกติดแล้วก็เป็นพี่สาวของแม่ของชมพู่
แล้วโบ้ก็มายิงตัวเองตายตรงศาลาตรงนี้ เราไปคุยกับนางสาวเอค่ะคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของโบ้ด้วยนะคะนางสาวเอนามสมมติบอกว่าเธอไม่รู้หรอกนะสาเหตุที่โบ้ตัดสินใจยิงคนในครอบครัวของอดีตภรรยามันมาจากอะไร
แต่เพื่อนๆเนี่ยก็คิดเอาว่าสงสัยคงจะเกิดจากความโกรธความแค้นนั่นแหละ โบ้เนี่ยคบหากับอดีตภรรยาคนนี้ก็คือชมพู่นั่นแหละค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเลิกลากันไปสองเดือน นี่เป็นเพื่อนของโบ้นะให้ข้อมูลบอกว่าก็ชมพู่นั่นแหละหนีไปมีแฟนใหม่ โบ้พยายามขอคืนดีก็ไม่สำเร็จความที่โบ้เนี่ยรักชมพู่มากๆอยากจะสร้างครอบครัวเห็นโบ้ทำงานหนักแต่เหมือนโดนชมพู่เนี่ยหักหลัง โบ้ไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟังนะหรือพูดเรื่องการฆ่ายก
เคยมาบ่นๆว่าหากเป็นผมคนก่อนเนี่ยคงไม่เหลือแล้วแต่ตอนนี้ผมใจเย็นลงแล้วเพราะอย่างที่บอกว่าโบ้เนี่ยอดีตเนี่ยเคยถูกดำเนินคดีเรื่องการติดยาเสพติดมาแล้วด้วยนะคะแต่เพื่อนคนนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจอย่างหนึ่งบอกว่าโบ้หลังจากเขาออกจากคุกเขาก็ปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานเพราะในมุม

แต่ว่า เราทุกคนมองว่าสงสารโบ้มากกว่าสงสารโบ้อะนะ แต่มันก็ติดตรงที่ไม่น่าไปฆ่าเด็ก
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆของโบ้นะฮะคนที่ก่อเหตุซึ่งก็ยิงตัวตายไปเนี่ยนะครับ ค่ะ
นิมนต์พระ มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ จุดศาลาหน้าคอนโดที่ในโบ้เนี่ยมายิงตัวตาย
จากนั้นญาติก็ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล ติดต่อขอรับศพโบ้ไปประกอบพิธีทางศาสนา ที่ศาลาชุมชนก้าวหน้าในซอยแจ้งวัฒนะหก
พร้อมกับทำพิธีรดน้ำศพนะฮะ ตรงนี้คือจุดศาลาหน้าคอนโดนะครับ ที่มาเชิญดวงวิญญาณ แล้วไปรับศพนะฮะ เพื่อนำมารดน้ำศพนะครับ
ที่ศาลาชุมชนก้าวหน้าซอยแจ้งวัฒนะหกนะครับ ก็มีญาติพี่น้องครอบครัว นะครับที่มาร่วมแสดงความอาลัยกัน
อันนี้มุมหนึ่งนะฮะคนก่อเหตุนะครับซึ่งก็ยิงตัวตายไปนะครับแต่อีกมุมหนึ่งที่เขาก็เสียชีวิตไปสี่ศพนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมาชมพู่นะครับไปที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล เหมือนที่ท่านได้เห็นในตอนแรกนะครับไปรับศพลูกชายสองคนแม่แล้วก็ป้าด้วย คุณปวีณาก็มาช่วยเหลือเรื่องการจัดการงานศพนำไปประกอบพิธี
เกาะสุวรรณารามเขตสายไหม บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ชมพู่เองก็อุ้มลูกคนหนึ่งก็ขึ้นรถกู้ภัยเพื่อไปที่วัดนะครับ
น้องสะพ้ายของชมพู่นะฮะชื่อน้ำหวานนะครับบอกกับเราว่าที่ผ่านมาในโบ้เนี่ยมักมาดักรอชมพู่ที่ทางขึ้นตึกเป็นประจำ
เธอบอกเธอเคยเห็นโบ้เนี่ย ใช้ความรุนแรงถึงขนาดเอาปืนเนี่ยมาจี้บังคับเอาตัวชมพู่ขึ้นรถเลยนะฮะ
แล้วยังส่งข้อความมาข่มขู่จะฆ่าทุกคนให้ตายหมายถึงคนในครอบครัวของชมพู่นะครับค่ะ
ถ้าเกิดชมพู่ไม่ยอมไปคืนดีด้วย ซึ่งสุดท้ายไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้จริง ๆ โดยเฉพาะการยิงเด็กที่อายุแค่เจ็ดขวบกับเก้าขวบนะครับ
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างโบ้กับ อดีตแม่ยายนะแม่ของชมพู่ที่ขายลอตเตอรี่อะฮะว่าเออทำไมถึงต้องไปยิงเขาที่ตลาด
แล้วถึงย้อนกลับมายิงป้ายิงลูกเขาที่ที่ห้องที่คอนโดนะครับ ตรงนี้เนี่ย ทางญาติของชมพู่บอกว่าความจริงแล้วทางนางโสภา แม่ยายของโบ้เนี่ย
แม้จะมีปากเสียงกันบ้าง แต่ก็เอ็นดูแล้วก็เอ่ยปากชมโบ้ว่าเป็นคนขยันแล้วก็เป็นคนดี ไม่เคยกีดกันทั้งคู่ไม่ให้คบหากันเลยนะครับ
ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะก่อเหตุแบบนี้ หนูคิด คิดว่าเขาเห็นแก่ตัวเกินไป
กับเขาเลยเป็นแค่เรื่องของแค่คนสองคน
จะบอกว่าพี่พี่เห็นแก่ตัวมากเกินไป
พี่ทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ขอให้พี่ไม่ต้องเกิดมาเป็นคนนะคะ
อย่าเกิดมาเป็นคนเลยอย่าได้เกิดเลย
แม้แต่สัตว์ก็อย่าได้เกิดมาเลยค่ะในเมื่อคนอย่างนี้
ขอให้ตกนรก หมกไหม้ไปไปเลยค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับแม้ว่าคนก่อเหตุจะยิงตัวตาย
ไปแล้วนะครับแต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องหามูลเหตุ
เพื่อสรุปสำนวนคดีนะครับพันธมตเอก
ทุ่งสองห้องบอกว่าเบื้องต้นตำรวจได้เรียก
ชมพู่อดีตภรรยาของในโบ้คนก่อเหตุมาสอบปากคำแล้ว
ผลการสอบปากคำอยู่ในสำนวนคดีนะครับ
ปมเหตุเนี่ยเป็นเรื่องของปัญหาหนี้สินแล้วก็ปมหึงหวง
ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับที่ในโบ้ใช้กำลังตรวจสอบว่าเป็นปืนของคนก่อเหตุเอง

จากการตรวจสอบประวัติของในโบ้คนก่อเหตุพบว่าเคยติดคุกมาก่อนหน้านี้
แต่พฤติการทั้งหมด ชัดเจนว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวไม่มีคนอื่นมาร่วมด้วยอย่างแน่นอนครับ